นาฬิกาสิบหกนาทีนะคะพาคุณผู้ชมมาดูเรื่องของแม่คนหนึ่งค่ะ
ที่รอลูกสาวที่พลัดพลากจากการหายตัวไปกว่า แปด ปี
สุดท้ายเนี่ยเธอมาทราบว่าลูกสาวก็คือศพปริศนาที่เสียชีวิตจากการถูกฆาตกรรมค่ะ
นี่คือคุณมาลีพงจีนนะคะ นั่งรถเข็นมาค่ะท่านอายุห้าสิบเก้าปี
ในมือที่ถืออยู่ก็คือรูปของลูกสาวนางสาวธัญลักษณ์หรือว่าน้องแอร์นะคะ
อันนี้คือตอนที่คุณมาลีไปติดต่อที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม
เพื่อรับศพลูกสาวกลับบ้าน หลังจากที่ลูกสาวหายตัวปริศนาไปตั้งแต่ปี สองพันห้า
ตลอดการที่ไปเข้าพบเจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะคุณมาลีกอดรูปลูกสาวตลอดเลยค่ะนะคะ
แต่ลูกสาวตอนนี้เหลือเพียงอัฐิอยู่ในกล่องหลักฐานทางนิติเวช
บรรยากาศวันนี้ก็เลยเป็นไปด้วยความโศกเศร้านะคะ
บอกว่าแค่ได้รู้ว่าลูกเสียชีวิตก็ใจสลายแล้ว
แต่ยิ่งมารู้ว่าลูกเสียชีวิตจากการเป็นเหยื่อฆาตกรรม ยิ่งบอบช้ำยิ่งกว่าเดิมค่ะ ถ้ามูลนิธิกระจกเงาไม่ติดตามมันก็คง

ซื้อผ้าอ้อมลูกแล้วกลับมาบ้านที่จังหวัดลบบุรี
แล้วก็โทรออกไปหาผู้ชายคนนึงนะคะ
หลังจากนั้นแม่บอกว่าเริ่มขาดการติดต่อตั้งแต่นั้นค่ะ

ที่พระนครศรียุธยาเนี่ยมีเหตุการณ์พบศพหญิงสาวลอยน้ำ
มีบาดแผลถูกแทงที่ใบหน้าหลายแห่งนะคะ
และต้นปีหกสี่ครอบครัวก็ไปเข้าขอความช่วยเหลือจากมูลนิธิกระจกเงา
มีการแจ้งความแล้วก็ประสานขอตรวจสอบทะเบียนศพนิรนามค่ะ
แต่ว่ามันล่าช้าเพราะว่ามันมีสถานการณ์โควิดเข้ามาแทรก
จนกระทั่งเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา

คุณมาลีสามารถส่งตัวอย่าง ดี เอ็น เอ ไปเปรียบเทียบกับศพ
เพื่อพิสูจน์แล้วก็พิสูจน์ได้สำเร็จ
ผลออกมาเป็นทางการเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนะคะ
ว่าศพปริศนาที่แท้ก็คือลูกสาวของเธอที่สูญหายไป
รวมทั้งหมด แปด ปีด้วยกันค่ะ
มูลนิธิกระจกเงาเนี่ยบอกว่ากรณีของน้องแอร์สะท้อนให้เห็นถึงปัญหาการทำงาน
การทำข้อมูลศพนิรนาม
ซึ่งปัจจุบันยังไม่มีการรวบรวมฐานข้อมูล
แต่ละศพก็แยกส่งไปตามนิติเวชโรงพยาบาลแห่งต่างค่ะ
ที่เราเจอตัวจากการที่มีการตรวจ ดี เอ็น เอ เพื่อตรวจเทียบกันนะครับ
คราวนี้เนี่ยมันจะมีหลายกรณีที่มีความยากก็คือว่า
ครอบครัวอยู่อีกจังหวัดหนึ่งตัวคนหายไปทำงานต่างที่ต่างถิ่นไกลบ้านนะครับ
พอเสียชีวิตไปเนี่ย ครอบครัวไม่รู้ครับว่าไปเสียชีวิตที่จังหวัดใด
หรือเป็นการเสียชีวิตระหว่างเดินทางนะครับ
หรือเป็นการฆาตกรรมอำพรางก็คือเสียชีวิตที่พื้นที่หนึ่ง
แล้วเอาไปทิ้งไว้อีกพื้นที่หนึ่งดังนั้นเนี่ย
ศพมันจะถูกส่งไปตามไปชนะสูตรตามนิติเวชโรงพยาบาลต่าง
แล้วก็ไม่มีการรวมฐานข้อมูลเดียวกันนะครับ

ที่จะต้องตะเวนไปตามนิติเวชโรงพยาบาลต่างๆ

ล่าสุด นี้ก็ ทางรองผู้ บังคับการ ตำรวจ ภูธร พระนครศรีอยุธยา นะคะ มีการตรวจดี เอ็นเอเพื่อ เปรียบ เทียบกันนะครับเท่าที่แยก
นำกำลังตำรวจสภท่าเรือไปที่จุดพบศพน้องแอร์ค่ะ
แล้วก็พบว่าตรงนี้เป็นทางสามแพร่งแม่น้ำป่าศักดิ์
ซึ่งแม่น้ำสองสายจากลพบุรีกับสระบุรีมาบรรจบกัน
ตำรวจเนี่ยยังไม่เปิดเผยรายละเอียดนะคะ
กู้ภัยซึ่งเป็นผู้ที่เก็บศพเมื่อแปดปีก่อนให้ข้อมูลบอกว่า
เขาได้รับแจ้งจากคนหาปลาว่ามีศพลอยน้ำ
ในสภาพนุ่งกางเกงขาสั้นสีน้ำเงิน
ส่วนเสื้อเนี่ยจำไม่ได้ มีบาดแผลของมีคมเต็มใบหน้าเลย
แล้วก็จำได้ว่าที่ลำคอมีรอยเขียวช้ำ
ส่วนในตัวก็ไม่พบว่ามีเอกสารอะไรค่ะ
แต่ถ้าเป็นสัตว์กัดแทะผมว่าน่าจะไม่ใช่ น่าจะโดนของมีคมแทงอะช่วงบริเวณใบหน้า ตอนนั้นเราเรารับแจ้งเหตุเราก็ไปทำเหตุ ตรงนั้นมัน มันพื้นที่ตรงไหนนะ เราก็ไปทำเหตุเลย ตรงสามแยกวัดลูกหินครับมันเป็นน้ำสามแยกซึ่งซึ่งจะเข้าเขื่อนพระรามหก ตอนนี้ฝ่ายสืบสวนได้รื้อคดีนี้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็เตรียมเรียกผู้ใกล้ชิดทั้งหมดมาสอบสวน
โดยเฉพาะบุคคลที่คาดว่าพบผู้ตาย
ก่อนหายตัวแล้วก็มาเจออีกครั้งหนึ่ง

แล้วก็มูลนิธิกระจกเงาก็ไปที่จุดนี้เช่นเดียวกันค่ะ
ที่สะพานวัดรัฐิวันอำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เป็นการมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ
เพื่อไปบำเพ็ญพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ
ตลอดเวลาก็ญาติญาติก็ต้องคอยดูแลคุณมาลีตลอดเวลานะคะ
เพราะว่าเธอเศร้าโศกเสียใจมาก
พูดแต่ว่าตำรวจต้องจับตัวคนร้ายให้ได้
เพราะว่าใจร้ายกับลูกแม่เหลือเกินค่ะ